คุณผู้ชมครับกองบรรณาธิการไทยรัฐทีวี

บันทึกเอาไว้ในบันทึกไทยบันทึกโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ

และเกิดขึ้นในเดือนเมษายนครับ

เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สร้างความโศกสลดไปทั่วโลกนะครับ
นั่นก็คือภัยพิบัติครั้งใหญ่แผ่นดินไหวที่เนปานครับ

ถูกบันทึกเอาไว้เป็นบันทึกโลก สองพัน

ส่งผลกระทบตามมาหลากหลายด้าน

อาหารการกินที่อยู่อาศัย

รวมไปทั้งเรื่องอื่นๆอีกมากมายครับ

ทำให้ชาวเนปานนั้นร่ำไห้
และนี่เองทำให้เกิดการรวมพลัง

บาทครับ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีตามเวลาในท้องถิ่น

เขย่าประเทศเนปานอย่างไม่ทันตั้งตัว

พาเอาสิ่งปลูกสร้างและอาคารเก่าแก่ต่าง
พังล้มลงมาระเนรนาศ

หลายพื้นที่ในเนปานก็พังราบเป็นหน้ากลอง
โบราณสถานเก่าแก่ซึ่งเป็นรากเง่าทางวัฒนธรรมของเนปาน
ที่ถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโก
พังถล่มจนแทบไม่เหลือเขาเดิม
ทั้งทราหารทาวเวอร์ หอคอยสูง เก้า ชั้นในกรุงกาฐมาณฑุ
ที่สามารถมองเห็นทัศนียภาพของเนปานได้ สามร้อยหกสิบ องศา
จตุรัสเดอร์บาร์แหล่งรวมวัดเก่าแก่ที่มีชื่อเสียง

ซึ่งเคยเป็นบ้านพักของกุมารีในเมืองปาตัน
ก็เหลือเพียงแค่ซากปรักหักพัง
นับเป็นความสูญเสียครั้งมหาศาลของเนปานในรอบ แปดสิบ ปี
นับตั้งแต่เหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่เมืองพิหารเมื่อปี สองพัน

เนปาลตั้งอยู่ระหว่างแผ่นเปลือกโลกอินเดียและแผ่นยูเรเซีย
ซึ่งถือเป็นภูมิประเทศที่เสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหว

อยู่ทางฝั่งตะวันตกของประเทศ
โดยมีเมืองสินทุปาโชคและกอคา
ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด
นอกจากนี้แผ่นดินไหวยังส่งผลให้เกิดหิมะถล่ม

ที่กำลังปีนเขาเสียชีวิต
และยังส่งผลกระทบถึงประเทศใกล้เคียง
อย่างอินเดียทิเบตและบังกลาเทศ
ทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้
พุ่งสูงถึง แปดพันเก้าร้อยหกสิบสี่ คน
บาดเจ็บกว่า สองหมื่นสามพัน คน
และไร้ที่อยู่อาศัยอีกกว่า สี่แสนห้าหมื่น คน
โดยประเมินความเสียหายทางเศรษฐกิจ
เป็นมูลค่ากว่า ห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ

หลั่งไหลเข้ามาสู่ประเทศเล็กอย่างเนปานไม่ขาดสาย
ทั้งเจ้าหน้าที่องค์การสหประชาชาติ
กู้ภัยและหน่วยแพทย์ทหารจากนานาประเทศ
รวมไปถึงองค์กรอิสระและอาสาสมัครต่างๆ
แต่เงินสนับสนุนและสิ่งของยังชีพ
ถูกส่งมาจากทั่วโลกกลับถูกแช่แข็ง
อยู่ในระบบการบริหารจัดการของรัฐบาลเนปาน
โดยอ้างเหตุผลว่าต้องการแบ่งแยกการแจกจ่ายให้เป็นระบบ
เพื่อป้องกันการแจกจ่ายซ้ำซ้อน
ความช่วยเหลือเหล่านี้จึงไปถึงมือผู้ประสบภัยอย่างล่าช้า
นานาประเทศต้องส่งเงินและสิ่งของยางชีพ
ไปที่องค์กรอิสระระหว่างประเทศในเนปาน
เพื่อให้กระจายความช่วยเหลือแทน
ด้านผู้ประสบภัยในพื้นที่ห่างไกลที่ได้รับความเสียหายหนัก
และแทบจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาล
ต่างก็ลุกฮือขึ้นประท้วงตามสถานที่ราชการ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ยิ่งทำให้เนปานถูกโจมตีอย่างหนัก
ในเรื่องของการช่อฉนของนักการเมือง

และการบริหารจัดการในประเทศ
ประชาชนมีความเป็นอยู่อย่างอดหยาก
รั้งอันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก จากทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศ